คุณพ่อค้าคุณแม่ค้าคุณเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง
เราชนะมสามสามเรารักกันหรือเปล่าดูข่าวนี้หน่อยนะฮะ
ขายอาหารทะเลช็อกเลยเข้าร่วมโครงการอยู่ดีนะ
เงินก็เข้าดีหรอกแต่สรรพาก
ส่งจดหมายมาที่บ้าน คุณต้องเสียภาษี เก้าหมื่น บาทครับคุณวราพร

คุณพระเลยแหละ นี่แหละฮะ มาเป็นใบอย่างนี้ของจริงแน่นอนมีตาประทับด้วย
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับเป็นแม่ค้าขายอาหารทะเลที่ขอนแก่นนะฮะ
เธอโพสต์เล่าเรื่องราวของตัวเองนะฮะบอกว่าได้รับจดหมายจากกรมสรรพากร
เรียกเก็บภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเงินกว่า เก้าหมื่น บาท
พร้อมทั้งฝากไปถึงเพื่อนร่วมอาชีพด้วยว่า
ขายสินค้าออนไลน์และมีรายได้ให้เข้าไปปรึกษา
เพื่อหาวิธีชำระภาษีให้ถูกต้องและชำระภายในกำหนด
จะได้ไม่มีเบี้ยปรับอ้าวมาดูกันไปทีละเปราะทีละเปราะนะ
เธอเล่าบอกว่าเริ่มขายอาหารทะเลสดได้ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ
ซึ่งที่บ้านก็ช่วยกันทำไม่มีหน้าร้านหรอก
โดยเธอเนี่ย เป็นคนรับออเดอร์นะครับส่วนพี่ชายก็เป็นคนนำอาหารทะเลเนี่ย
ไปส่งกับลูกค้าในตัวเมืองขอนแก่น
และหลังจากที่รัฐบาลเริ่มมีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจคนละครึ่งก็มา
มาตราสามสิบสามก็มาเรารักกันเราชนะก็มา
เธอก็ลงทะเบียนสิครับเข้าร่วมโครงการด้วยนะฮะ
โอ้โหยอดขายดีครับขายดีมากนะฮะ
เมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่ยังไม่เข้าร่วมโครงการ
อันนี้ทุกร้านบอกแบบนี้นะครับผมไปถามมา
แต่ต่อมาก็มีจดหมายจากกรมสรรพากรส่งมาที่บ้านให้ไปเสียภาษี
ซึ่งจากการหักลดหย่อนโน่นนี่นั่นแล้วนะฮะ
ต้องจ่ายภาษีกว่า เก้าหมื่น แต่สามารถแบ่งจ่ายได้สามงวด
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินจำนวนมากอยู่ดีนั่นแหละ
กับสถานการณ์ของพ่อค้าแม่ค้าในขณะนี้
เอาจริงเธอก็รู้นะว่าเป็นแม่ค้าต้องเสียภาษี
เพราะที่ผ่านมาแม่แม่ก็ค้าขายแม่ของเธอนะ
แต่เสียภาษีเดือนละแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
ไม่คิดว่าทำไมตอนนี้เธอมาขายเนี่ยเธอถึงเสียเยอะขนาดนี้ฮะ

เริ่มแรกอยากให้ความรู้เนาะกับแม่ค้าทั่วไปว่า
คุณมีรายได้คุณต้องไปยื่นเสียภาษี
เพราะว่านี่หนึ่งเลยไม่รู้ว่าจะเสียขนาดนี้
แล้วก็ด้วยความที่พ่อแม่เคยขายมาตั้งแต่เราเด็กๆอะ

เราก็คิดว่าอย่างมากคงไม่เกินหมื่น
ที่ไปยื่นมาเมื่อวานก็คือหักแค่หกสิบ
แล้วหักลดหย่อนแล้วต่างๆนานามันยังคงเหลือที่
เก้าหมื่นเราก็เลยว่ามันมันเยอะเกินไปสำหรับแม่ค้า
ตัวนี้คือภาษีปัจจุบันนี้คือมันไม่ใช่ภาษีย้อนหลัง

คือด้วยความที่เราอาจจะไม่รู้ตรงส่วนเรื่องภาษี
เราเลยเรียกว่าย้อนหลังอันนี้อาจจะผิดที่เราเรียกตรงนี้
อยากจะแบบประมาณว่าให้สรรพากรช่วยดูแลตรงส่วนนี้หน่อย
เพราะว่ารายได้กับค่าใช้จ่ายมันหักลบกันแล้ว

เขาก็บอกให้เราไปหาบิลเราไม่มีบิล อันนี้อาจจะผิดที่เราไม่มีบิลนี่แหละ แต่เราซื้อขายออนไลน์เราเราเลยไม่มีบิลตรงส่วนนี้ค่ะ
เมื่อกี้คุณวราพรนะฮะ
อุทานคุณพระใช่ไหมคุณ
คุณผู้ชมบอกอกอีแป้นจะแตก
นะฮะเก้าหมื่นนะฮะถ้าโดนเรียกเก็บภาษีแบบนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับสอบถามเรื่องดังกล่าวไปที่
นางสมหมายสิริอุดมเศรษฐ์นะครับท่านเป็นที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์
การจัดเก็บภาษีกลุ่มธุรกิจพลังงาน
ในฐานะโฆษกรมสรรพากรได้ให้ข้อมูลแบบนี้
ไปดูกฎหมายกันมาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่
ผู้ใดก็ตามที่มีเงินได้ต้องเอาเงินที่ได้รับ
ในปีนั้นไปยื่นแบบเสียภาษี
โดยสามารถยื่นภาษีออนไลน์ได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน
ซึ่งถ้ายื่นในกำหนดเวลาเนี่ยนะจะไม่มีดอกเบี้ย
ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยทางกรมสรรพากรแนะนำว่า
ให้พ่อค้าแม่ค้าเก็บบินเวลาไปซื้อของไว้
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการหักค่าใช้จ่ายจริงได้
อย่าไปทิ้งฮะเพราะว่าจะได้เอามาเป็นหลักฐานนะฮะ
นี่ก็เป็นคำแนะนำคำแนะนำหนึ่งนะครับ ที่ มีการแนะนำออกมา
โอ้โหแต่อาหารน่ากินใส่ตามองอยู่ที่อาหาร
นะครับขายดีแหละนะฮะ ใครเข้า โครงการเนี่ยต้องยอมรับว่า ค่ะขาย ดี